ครับเมื่อวานนี้เราเสนอเรื่องหมุดปักที่ดิน
ที่ถนนวิทยุเพลินจิต อยู่ตัดระหว่างถนนวิทยุกับเพลินจิต
ผมอ่านไปแล้วผมมีคำถามท้ายไง
ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปอนุรักษ์ดูแลหรือไม่
หรือไม่วัน นี้ เพราะว่า อายุกว่าร้อยปีแล้วนะ
ใช่วันนี้มีคำตอบนะคะก็คือ
อดีตอธิบดีกรมศิลปากรค่ะได้เสนอให้อนุรักษ์หมุดปักที่ดินนี้ไว้
เพราะถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีคุณค่า
แล้วก็บอกเล่าวิถีชีวิตของคนกรุงในอดีตได้เป็นอย่างดี

นายอเนกศรีหามาศนะคะอดีตอธิบดีกรมศิลปากร
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีหมุดที่ดินเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ

เป็นสิ่งก่อสร้างเก่าแก่มีความสำคัญ
บอกเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางสังคมของคนในกรุงเทพในอดีต
ซึ่งเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แสดงพื้นที่ที่มีความสำคัญ
นอกเหนือเขตพระนครนะคะ

สามารถเสนอให้เป็นโบราณวัตถุได้หรือไม่

ระบุว่าตามพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุ
ศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ปี สองพันห้าร้อยสี่ บอกว่ายังขาดคุณสมบัติเรื่องคุณค่าทางศิลปะ
ซึ่งทำให้หมุดที่ดินเก่าแก่นี้ไม่สามารถ
ขึ้นเป็นโบราณวัตถุสำคัญของชาติได้
แต่ก็เป็นวัตถุที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์

เพื่อแสดงให้ถึงแสดงถึงประวัติศาสตร์

ซึ่งเป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ในฐานะเจ้าของพื้นที่
น่าจะเป็นคล้ายๆหลักโฉนด

ของพญานรรัตน์ เศรษฐี
ซึ่งเป็นเจ้านาย
ที่มีที่นามากตามประวัตินะครับ
ท่านคงสร้างไว้เพื่อที่จะเป็น
อาจจะเป็นจุดหมายที่สำคัญหรือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ
ที่ที่เป็นขอบเขตที่ดินของท่านนะครับ
ยังไม่ถึงกับเป็นโบราณวัตถุแต่อนุรักษ์ไว้ได้นะคะ
นอกจากนี้อดีตอธิบดีกรมศิลปากรยังระบุเพิ่มเติมว่า
อยากให้สำนักงานเขตปฐุมวันนั่นแหละ
เข้ามาดำเนินการอนุรักษ์หมุดที่ดินประวัติศาสตร์นี้ไว้
เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีอายุยาวนาน
เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครที่เหลืออยู่
อย่างน้อยนะคะเขียนประวัติคร่าวไว้
คนจะได้ไม่สงสัย

เขียนให้เราได้รู้ไงว่านี่คืออะไรกันแน
เบื้องต้นนะคะบอกเบื้องต้นไว้ก็ดี